ถูกลูกค้าเขาบอกว่าเป็นสาวสองด้วย
หลอกสั่งร้อยกล่องบอกว่าจะนำไปแก้บน
แต่ปรากฏพอสั่งแล้วหายไปเลยไม่มาเอาของไม่จ่ายเงินด้วย
ค่าเสียหายเนี่ยถึงสี่พันบาทนะคะล่าสุดก็มีคนใจดีค่ะ
มาช่วยแล้วก็มาช่วยกันอุดหนุนเนี่ยค่ะเป็นกำลังใจให้แม่ค้าแทนนะคะ
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบนางสาวสุรีรัฐพุทธผ่อง อายุ สามสิบเก้า ปี
เป็นแม่ค้าข้าวเหนียวมะม่วงหน้าตลาดสดเทศบาลสองอำเภอเมืองอุทัยธานีค่ะ
ซึ่งแม่ค้าคนนี้เขาเป็นผู้เสียหายนะไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองอุทัยธานี
บอกว่าเมื่อห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาช่วงบ่ายสองครึ่งเนี่ย มีชายลักษณะเป็นสาวสอง
สั่งซื้อข้าวเหนียวมะม่วงร้อยชุดเลยนะคะบอกว่าจะนำไปแก้บน
นัดมารับวันถัดไปบ่ายสองโมง จากนั้นบอกว่าเดี๋ยวจะไปกดเงินมาจ่ายเป็นค่ามัดจำให้
แล้วก็ขี่รถออกไปมีภาพกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
พอมาถึงวันรับก็ไม่มาตามเวลานัดค่ะ แม่ค้าบอกว่าเสียความรู้สึกมากที่ต้องถูกลูกค้ารายนี้หลอก
ได้รับความเดือดร้อนเพราะว่าข้าวเหนียวมันบูดไงทำมาแล้วมันเก็บไว้ไม่ได้นานนะคะ
มะม่วงก็ช้ำหมดพยายามขายแต่ก็ขายไม่ค่อยได้
ก็ถือว่าขาดทุนนะคะเพราะว่าพอคนสั่งเพิ่มคือเธอก็ต้องซื้อมาเพิ่มขึ้นนะคะ
จะได้พอทั้งค่ากะทิค่าข้าวเหนียว ก็เลยต้องไปแจ้งความกับตำรวจให้ช่วยติดตามตัว
มาดำเนินคดีหน่อยค่ะหลอกคนทำมาหากินแบบนี้ไม่ไหวนะคะ
เขามายืนหน้าร้านจอดรถหน้าร้านแล้วเขามาสั่งข้าวเหนียวมะม่วง ร้อยกล่อง เขาเอาพวกนี้ พรุ่งนี้สี่โมง แล้วพวก
เดี๋ยวเขามาเขาไปกดตังค์ก่อน เขาก็ถามราคากล่องเท่าไหร่ เขาบอกกล่องละสี่สิบบาทร้อยกล่องก็สี่พัน
แล้วเขามาเอาตามนัดไหม ไม่ตามนัดเลยหายเงียบไปเลย
เขาบอกจะเอาข้าวเหนียวนี่ไปทำอะไรครับ จะเอาข้าวเหนียวนี่ไปแก้บน
จะมาแก้บนร้อยกล่อง ล่าสุดค่ะวันนี้นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ก็เลยให้ลูกชายคือนายกฤษดาซักเซ็กเนี่ยนะคะซึ่งเป็นสจ.
ซื้อข้าวเหนียวมะม่วงร้อยกล่องไปเลยจะได้ช่วยเหลือเป็นขวัญกำลังใจให้แม่ค้า
แม่ค้าก็บอกว่าดีใจที่มีคนมาช่วยแล้วก็มีชาวบ้านที่ทราบข่าวว่าเธอถูกหลอกเนี่ย
ก็มาช่วยอุดหนุนกันก่อนหน้านี้จำนวนมากด้วยนะคะ ทางตำรวจชุดสืบสวนตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆในพื้นที่เพิ่มเติมค่ะ ค่ะ
จะได้หาเบาะแสผู้ก่อเหตุเบื้องต้นเนี่ยได้ภาพใบหน้าผู้ก่อเหตุแล้ว
แล้วก็ทางแม่ค้าก็ตั้งรางวัลด้วยถ้าใครให้เบาะแส จะจนนำไปสู่การจับกลุ่มได้นะคะ
จะมอบเงินให้สามพันบาทเลยค่ะแม่ค้า อืม เอาอย่าซ้ำเติมกันเลยนะคะ